คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่สาวสวยคนนี้กันบ้างนะคะ
สำหรับปูปรายาเดือนเมษายนที่ผ่านมา
คุกเข่าขอแต่งงานกันไปเจอตัวก็เลยขออัปเดตกันสักหน่อยนะคะเรื่องงานวิวา
แต่งานนี้ค่ะสาวปูดันเผยว่ายังไม่ได้วางแผนเลยนะคะ

เนื่องจากอยากจะโฟกัสเรื่องงานที่ทำอยู่ซึ่งแฟนหนุ่มเองก็เข้าใจดี
ส่วนล่าสุดค่ะที่พาหวานใจไปเยี่ยมบ้านเกิดที่จังหวัดอ่างทอง
ได้เจอกับคุณแม่รวมถึงญาติญาติด้วยจะเป็นยังไงไปฟังค่ะ
พาคุณแมทไปไหว้พระที่ยุธยาแต่ไปเยี่ยมคุณยายแล้วก็พี่ป้าน้าอาที่อ่างทอง
เป็นครั้งแรกที่เขาไป ไปอำเภอแบบแสวงหาหนองปริกเนี่ยครั้งแรกที่ไป
แล้วเขาเห็นความเป็นอยู่พี่ป้าน้าอาปูเห็น ว่าพี่ป้าปูยังทำนาอยู่
แล้วก็เข้าใจว่าทำไมปูถึงไม่หยุดทำงานแล้วทำไมหยุดไม่ได้
เป็นภาพที่ปูไม่คิดว่าจะเกิดเห็นคุณแมทกลางทุ่งนาเนี่ยไม่เคยคิด
ตัวเขาเองก็ไม่เคยคิดแล้วพอเขามาเห็นอ่างทองและเห็นว่าแม่ปูมาจากที่ไหน
เห็นพี่ป้าน้าอาปู มันเป็นภาพที่ปูเชื่อว่าเขาเองก็บอกว่าเออทำงานต่อเถอะ นะคะ
ส่วนเรื่องงานอินเตอร์ค่ะที่เจ้าตัวบินไปแคสต์แล้วแคสต์อีก
แต่ก็ยังไม่เห็นผลงานสักกะทีงานนี้สาวปูบอกว่าอยากให้แฟนชาวไทยอดใจรอกันหน่อยนะคะ
เพราะถึงแม้เธอจะโดนปฏิเสธบ่อยแต่ยังไงก็ไม่ยอมทิ้งความฝันอย่างแน่นอน
นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของคนสู้ตัวจริงนะคะคุณผู้ชมการโกอินเตอร์เนี่ย
แล้วตอนนี้สาวปูกำลังพิสูจน์ผลงานเพราะฉะนั้นเราก็เป็นกำลังใจให้กับสาวปูกันด้วยนะคะ
คือบางทีเนี่ยโด่งดังในบ้านเราแต่ไปประเทศอื่นเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีชื่อเสียง
เพราะฉะนั้นก็ต้องไฟ่เริ่มจากศูนย์นับหนึ่งกันใหม่เหมือนกันนะคะ
เป็นกำลังใจกับปูปรายานะจ๊ะ